แต่ถ้าเป็นเจ้าแม่มีมของแบบรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย

วงการนี้ฉายาเขาปัง

ขยันสร้างตำนานตำนานมีใหม่ได้ทุกวัน

สำหรับดิฉันบอกเลยให้ชื่อเดียวในดวงใจ
ขวัญอุสามณีเท่านั้นคุณผู้ชม

เขายังแซวกันอยู่ทุกวันนี้คุณผู้ชมนะ

แต่งรูปยังไงให้โลกรู้คุณผู้ชมค่ะ
ไหนจะมีแบบว่าฉายาขวัญบาร์บี้
มาจากความสวยเกินคนกินคนกันไปเลย
เล่าตำนานมาขนาดนี้ไปฟังกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ว่าสาวขวัญเองเนี่ยอยากจะสร้างตำนานบทใหม่

อะจัดมาจ้าอุสามณี

มันเป็นธรรมชาติจากตัวขวัญ

มันคือธรรมชาติชีวิตของอุสามณี
แล้วก็ทุกคนเห็นแล้วก็ไปจับแล้วก็ไปพูด

เราก็ไม่ได้ติดใจว่าตำนานจะดีหรือจะไม่ดี
จะบาร์บี้ใครจะว่าเราสวยหรือเราไม่สวยไม่รู้
แต่เราก็จะจำว่าเออฉันคือบาร์บี้ฉันสวย
ฉันสวย ขวัญบาร์บี้
ฉันก็จะจำแค่ว่าฉันสวยจะจำแต่อะไรดี
อันไหนที่จำไม่ดีก็พลาดค่ะ

ก็แต่งรูปให้ตัวเราสวยไม่ได้แต่งรูปให้บ้านสวย
ก็มันเป็นอะไรที่หนูไม่อยากโกหกคนอะ
ก็บอกไปตรงเลยก็แต่งให้ตัวหนูสวยอะ
เราไม่ได้ขายค่ะเราขายตัวเราเราไม่ได้ขายบ้าน
เราขายตัวเราเราไม่ได้ขายบ้าน ต้องค่ะจะแต่ง รูปก็คือแต่งให้ตัวเราสวย ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ขายบ้านเราขายตัวเราเอง

ถูกต้องชัดเจนไปหลากหลายตำนานนะคะสำหรับลูกขวัญอุสามณีของพี่แจ๊
จริงนะคะว่าแล้วก็คือแต่งรูปให้ล่าสุดหน่อยสิ

สิ้นปีมาก็หาเลยค่ะค่าแอป